สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด
แม่เร็ว ต้องพูดก่อน ขนมปังอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ใหม่ ให้เยอะค่ะ อืม แม่มดกินแคคเกอร์
แอปไงจริงจริงจริง เดี๋ยวต้อนรับแป๊บนึง

สักแป๊บหนึ่ง นะอ้าว ห้องน้ำอยู่ค่ะคุณหนุ่มค่ะ
รอแป๊บนึงฮะฝนมาอยู่แล้ว ฝนจะมาอีกแล้วอะ
มาแล้ว โอ้โหเมื่อคืนนี้ต้องบอกจริงว่า ก็บอกกรมอุตุวันนี้ไม่ผิดแน่นอน
ฝนเนี่ยถล่มมากมากอีกนะคะไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพ
จริงจริงเดี๋ยวเรามาไล่เลี่ยงให้ฟังเรื่องนี้ถามเรื่องนี้ดีกว่าพี่
พรบกัญชากัญชง

คืออย่างที่บอกว่าเราปลดล็อกกันไปแล้วเนี่ยว่ายาเสพติดเนี่ย

แต่ปรากฏว่าตอนแรกเราปลดล็อกเพื่อการแพทย์

เขามั่นใจนะคะว่าร่างพรบกัญชากัญชงจะเสร็จในสัปดาห์นี้
แล้วเชื่อว่าจะได้ผลตอบรับที่ดีด้วย
ก็มีการเปิดเผยถึงกรณีร่างพรบกัญชากัญชงค่ะ
บอกว่าคุณสุประชัยใจสมุทรสอสอบัญชีรายชื่อพักภูมิใจไทย
ท่านก็เป็นฐานะประธานกรรมธิการวิสามันพิจารณาร่าง
พรบกัญชากัญชงยืนยันเลยค่ะว่าร่างกฎหมายดังกล่าว
จะแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ ต่อให้พิจารณาในการประชุม
สภาสมัยนี้ไม่แล้วเสร็จนะคะก็บอกว่าก็จะได้รับการ
พิจารณาในลำดับต้นของการประชุมสภาสมัยหน้า แล้ว
เชื่อว่าจะได้ผลตอบรับที่ดีเพราะว่ากรรมธิการเนี่ย
ก็ประกอบไปด้วยทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลเองฝ่ายค้าน ผู้ทรงคุณ แพทย์ นักวิชาการ แล้วก็ เอ็น จี โอ ต่างๆ แล้วก็มีการฟังเสียงประ
ที่มีข้อกังวลอันนี้ก็นำมาใส่ในกฎหมายฉบับนี้ด้วยนะคะ และถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังไม่มีกฎหมายดังกล่าวออกมาบังคับใช้ แต่เรื่องก็คือจะมีการประกาศจากสาธารณสุขที่เป็นไปตาม
พรบสาธารณสุขก็มีการใช้ควบคู่อยู่ในขณะนี้แล้วก็
ยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรค่ะท่านว่าอย่างนั้น นะฮะ
จริงแล้วพรบกัญชาก็เราต้องติดตามว่าอาทิตย์นี้
กฎหมายจะเป็นยังไงโอเคคนที่ใช้เป็นยาอะอย่างพี่กิน
เป็นยานอนหลับถูกต้องไหม แต่อย่างบางคนเนี่ยเอาไปพีเอา
ไปสูบเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่ากฎหมายจะต้องเป็นยังไง
บ้างก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ที่น่า
ตื่นเต้นที่สุด นับตั้งแต่วันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม เรา ค่ะ
เข้าสู่โหมดการเลือกตั้งฮะ ฮะงงไหม หมายความว่าไงคุณแม่ งง
วันนี้คุณวิศนุเครืองามถ้าจะพูดถึงกฎหมาย
ของเอ่อทางรัฐบาลหรือกฎหมายก็แล้วแต่เป็นแบบว่าผู้
ที่แบบดูแลกฎหมายของรัฐบาลชุดนี้ เขาเผยแพร่ระเบียบ
คณะกรรมการเลือกตั้ง หรือกกต ว่า ด้วยการใช้ทรัพยากร
ของรัฐบุคลากรของรัฐเพื่อการทำการสิ่งใดที่มีผลต่อ
การเลือกตั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย ก็จะมี
ผลแล้วนะฮะหมายถึงว่าเช่นวันนี้สื่อนักการ
ของที่เป็นของส่วนกลางของประเทศของเราเนี่ย
นโยบายหาเสียงหรืออะไรที่แบบมีผลผล
ผลประโยชน์เฉพาะบุคคลหรือเฉพาะพักหรือเฉพาะอะไรอย่างนี้
ถือว่าผิดแล้วนะเรากำลังจะเข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง
อย่างเต็มรูปแบบคนก็เลยไปจับตามองว่าเอ้า
ยี่สิบสามสิงหาคม ยังไงกันต่อ เอาอะไรกันต่อไป
แต่เขาบอกว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรอกยี่สิบสามสิงหาคม
ก็คือยังเป็นอย่างนี้ต่อไป ก็คือนายกอาจจะอยู่อีกสักสองปี
เพราะว่าอันนี้คือเขาบอกว่าไปเอาคำพูดมาจากไหนก็คือลุงป้อมหลุดออกมา
ว่านายกอยู่อีกสองปีหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ซึ่งปรากฏว่าวันนี้พรบการเลือกตั้งเกิดขึ้นมาปุ๊บ
คนก็เลยถามอ้าวเพราะนายกมีสองทางนี่ ออก กับยุบสภา
หรือจะมีการยุบสภาเร็วนี้หรือเปล่า นะฮะ
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยเร็วนี้จะมีการยุบสภากันหรือเปล่า
เร็วนี้ซึ่งเขาตอบแล้วนะฮะว่า จริงที่ประกาศเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเนี่ย
โดยให้มีเวลาล่วงหน้าพอสมควรซึ่งกกตเนี่ยทำมาตลอดอยู่แล้ว
เพื่อเตรียมการเลือกตั้งเนาะเพราะฉะนั้นมาถึงบัตรนี้แล้ว
คิดว่าได้เวลาสมควรแล้วที่ต้องประกาศเพราะจากนี้ไปตั้งแต่วันนี้นะฮะ
จนถึงเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนับไปสิกี่เดือน
กัญญาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา แปดเดือน แปดเดือน อืม
แปดเดือนเนี้ยนะฮะจริงแล้วสภาผู้แทนราษฎรก็จะหมดวาระแล้วล่ะ
ก็เหลือเวลาอีกประมาณสักไม่ถึงแปดปีหรอกหกถึงเจ็ดเดือน
เพื่อที่พักการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะได้เตรียมตัว
หากประกาศในช่วงปลายปีเนี่ยแม้จะถือว่าทัน
แต่ก็ฉุกระหุกเนื่องจากมีประกาศอื่นอีกหลายฉบับ

คนก็เลยไปจับตามองนี่เป็นนัยยะอะไรหรือเปล่า

เพราะดูจากวันนี้ก็ข่าวที่ออกมาก็
หลายคนบอกให้ยึดให้นับแต่ปีหกศูนย์เป็นต้นไป

ทุกคนค่อนข้างจะค่อนข้างจะมั่นใจด้วยว่า
แต่กลุ่มที่เห็นกลุ่มอาจารย์ต่างที่แบบ

ที่บอกว่าจะยื่นที่บอกว่าก็ถือว่าครบแล้ว
มันแล้วแต่ตีมันแล้วแต่การตีความหมาย
เพราะจริงแล้ววันนี้วันที่สิบเจ็ดถูกต้องไหมครับ

เหลืออีกแค่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองไม่อาทิตย์หนึ่ง

ที่เราจะรู้ว่านายกเนี่ยจะได้อยู่ต่อหรือเปล่า
คือทางวันนั้นคือมีการอ่าน

ซึ่งเขาบอกว่าเอาจริงแล้วเนี่ย
ไอ้ระเบียบนี้ออกมาเนี่ยทำให้ถูกวิจารณ์ว่า
อันนี้มันมีนัยยะทางการเมืองเกี่ยวกับว่ายี่สิบสาม
นี้นายก ครบแปดปีหรือเปล่า
คุณวิศนุก็บอกว่าอ้าวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
บางคนบอกว่าถ้าสมมุติการดำรงตำแหน่งครบแปดปีปุ๊บ
ทำให้นายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
คุณวิศนุเครืองามบอกไม่เกี่ยวกันนะฮะ
เขาบอกว่าตนเนี่ยคิดอยู่แล้วว่าชาวบ้านจะคิดอย่างนี้
เกี่ยวกับว่าจะต้องมีประเด็นทางการเมืองจะมีการยุบสภา
จะมีการเลือกตั้งเนี่ย หากขืนประกาศระเบียบตั้งแต่ตอนนั้น
จะเกิดความแตกตื่นภายในหนึ่งเดือนว่าจะมีการเลือกตั้ง
แล้วจะยุบสภาเหรอซึ่งเราไม่ต้องการส่งให้เป็นนัยยะเช่นนั้น
แต่เวลานี้ตนเห็นแล้วว่าเมื่อนับไปยี่สิบสามมีนาคม
คือวันที่ครบวาระของรัฐบาลชุดนี้นะฮะถือว่าอยู่ครบสี่เทอมเนี่ยนะไอ้สี่ปี
ครบเต็มเทอมเนี่ยก็เหลืออีกหกถึงเจ็ดเดือนก็สมควรจะประกาศแล้วล่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมีประกาศฉบับย่อยออกมาเรื่อย
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คนจับตามองกันจริงมีสองเรื่อง
คือหนึ่งกัญชาหลังจากนี้ปุ๊บโอเคละกัญชาจะเป็นยังไงเพราะว่าเราต้องยอมรับมี
ตายจากกัญชาเยอะ เยอะมีคนแพ้กัญชาเยอะ แล้วก็การทำกัญชาอาจจะไม่ถูกต้อง ทุกคน คือคนที่เชี่ยวชาญจริงๆอะแทบจะไม่ถูกต้อง
แล้วก็มีการนำกัญชามาสูบมาเสพกันเยอะ
วันนี้ก็ต้องดูกฎหมายลูกแล้ววันนี้ประเด็นเผอิญเผอิญก็มีเกี่ยวกับ
กฎหมายเลือกตั้งออกมาว่ามันจะมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
ปีของนายกยี่สิบสามนี้หรือเปล่า
แล้วแต่ใครจะตีความยังไงซึ่งเราเคยอธิบายให้คุณฟังแล้ว
มันแบ่งเป็นได้สามอย่าง สามอย่างจริงนะฮะ นั่นก็คือเรื่องเหตุบ้านการเมืองนิดหน่อย
แต่เรื่องใกล้ตัวเราซะหน่อย ปรากฏว่าคนเล่นหวยนี้ได้แต่นั่งอิจฉา
เจ้าของ แพลตฟอร์มนั้นโทรศัพท์ไปปุ๊บเขาบอกเขายังไม่รู้เลยว่าเขาถูกหกสิบหกล้าน

อ๋อที่บอกว่าแอบเมียซื้อใช่ไหมคะ
เมียซื้อตัวเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาถูกหกสิบหกล้าน

ผมถูกเขายังคิดว่าเขาโดนหลอกเลย

เพราะเดี๋ยวนี้มันแก๊งมิจฉาชีพเยอะ
บางทีการโทรศัพท์ไปบอกอย่างนี้ว่าคุณถูกรางวัลเนี่ย

ฮะ ไม่ฉันอุตส่าห์เปิดทางให้เธอเข้ามาอย่างสมศักดิ์ศรี

ฉันเปิดทางให้เธอเข้ามาอย่างสมศักดิ์ศรี

ปกติถ้าลองใครมาสายเธอนั่งก่อนนี่โอ้โห

ฉันเป็นผู้ดีเปิดทางให้เธอเข้ามาอย่างสมศักดิ์ศรี

เดี๋ยวรอเคารพชาติเดี๋ยวผมค่อยเข้าไป

ไม่เอาหวยต่อหวยต่อเป็นไงคะ

จะไปคิดว่าเราจะถูกเท่านั้นใช่ไหม

เขาก็รวมกันได้สิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดใบ
หกสิบหกล้านบาท อีกหนึ่งอีกหนึ่งคนถูกห้าสิบกว่าล้าน
ล้านอันนี้มาจากสลากดิจิทัลก็มีคนถูกค่ะเก้าใบ
จะหมดเพราะโดยปกติเนี่ยงวดที่แล้วเก้าล้านกว่าใบเนี่ยสี่วันหมดจริงๆเขาตั้ง นี่ไงเพราะจริงๆเขาตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจริงๆมีการปรับให้ตัวเลขมันดูเยอะขึ้น ขายได้สี่ล้านกว่าใบ
ถึงจำนวนการขายที่เยอะขึ้นเพื่อที่จะให้การขายเนี่ยมันอยู่ได้เป็นสิบวัน
แต่อย่างงวดที่แล้วเก้าล้านสี่วันวันนี้เนี่ยรอบนี้คือสิบล้านกว่าใบ
ล้าน ประมาณนะคะ ล้านสามแสนใบ เขาจะใช้วันงวดจะขายสิบล้านสามแสนใบ วันนี้วันเดียว นี่แหละ
วันนี้วันเดียวนะ สี่ล้านแปดใบสี่ล้านแปดแสนใบขายไปมากกว่าครึ่งอะ
ซึ่งเดือนนี้เนี่ยนะคะก็คืองวดนี้เนี่ยโอเคขายเท่านี้
แต่เดี๋ยวจะมีการปรับงวดต่อไปก็จะเริ่มแบบเยอะขึ้นเป็นสิบเอ็ดล้านใบอะไรอย่างนี้
ปีนี้ตั้งเป้าหมายอยู่ที่ยี่สิบล้านใบพี่จบสิ้นปีเนี่ยอืม
ไม่ซื้อแล้วแม่ทำไมอะเราไม่ถูกทุกสมุทัยนิโรธมัก
อริยสัจสี่แต่นั่นเขาสอนเรื่องค่าไฟนะเธอ
อะไรก็ต้องไปดูที่ต้นเหตุเดี๋ยวไข่ไก่ต้องไปดูด้วย
ไข่ไก่เกือบสี่บาทแล้วน้อง ขึ้นขึ้นไปกับ

สี่ สามจุดหก เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าให้ฟัง ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นเราจำมังกรฟ้าได้ไหม

ที่ไปจับเขาอะไปบุกถึงแบบว่าตอนรู้สึกเป็นคุณแรมโบ
ถูกต้องไหมคุณแรมโบ้เนี่ยไปบุกถึงสำนักงานมังกรฟ้าเขาเลย
วันนี้ศาลเขาก็เลยนัดไต่สวนคำร้องคดีที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะฮะ
เป็นโจทยื่นฟ้องบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่เนี่ย ขอให้มีคำสั่ง
ระงับการเผยแพร่และลบเว็บไซต์มังกรฟ้า วันนี้ นะ
ผู้บริหารบริษัทมังกรฟ้าเขาเดินทางมาศาลเพื่อฟังการไต่สวนคำร้องนะครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากนะฮะแล้วก็ตำรวจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เบิกความรวมแปดปากปุ๊บภายหลังไต่สวนคำร้อง
นายอนันตชัยก็เปิดเผยว่าสารมีคำสั่งยกคำร้องของ ดี เอส ไอ
ให้เหตุผลว่าเป็นการดำเนินการกระบวนการพิจารณาซ้ำ
อย่างที่ตนเนี่ยได้กล่าวไปตอนแรกแล้วเขาก็เลยอยากจะ
ถามกลับว่าหน้าแตกไหม หน้าแตกหรือเปล่า แล้วแบบเนี้ย อืม
จะไปดูแลประชาชนได้ยังไงในเมื่อกฎหมายยังไม่แม่น
อยากฝากถึงคนที่ร้องในครั้งนี้ซึ่งเป็นหน่วยงานตำรวจ
ปรากฏว่ามังกรฟ้าเนี่ยเขาบอกเขาจะฟ้องกลับนะฮะ
เขาจะฟ้องกลับในฐานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดทุกคน
เขาบอกตอนนี้มีรายชื่ออยู่แล้วเตรียมรับหมายจากมังกรฟ้าได้เลย
และขอให้ไปเรียนกฎหมายมาใหม่เขาก็ว่าอย่างนั้น
เพราะเรื่องแค่นี้นักกฎหมายมือใหม่ยังรู้เลย
แต่เมื่อคนที่มีความเชี่ยวชาญกับพลาดในสิ่งที่ไม่คิด
เรียกได้ว่าในสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอะ
ไม่อับอายคนบ้างเหรอเขาก็ย้อนกลับไปเจ็บปวดเหมือนกัน
จากมังกรฟ้าอันนี้คือภาพที่แรกแรกเราได้เห็น
เป็นภาพข่าวหลายหลายวันใช่ไหมครับเนี่ย
ว่าไปบุกบริษัทเขาตัวเขาเองเขาค่อนข้างจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าไอ้สิ่งที่เขาขายอยู่มันไม่ได้มีความผิดนี่ นะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าพิธีกรกิติมศักดิ์นะฮะเดี๋ยวเราจะอันเชิญเข้ามานั่งนะฮะ

แล้วก็เดี๋ยวให้พิธีกรแห่งปีที่เขารับรางวัลมากมาย
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นตัวอย่าง

สวัสดีครับครับคุณธรรมครับ ดีดีดีครับผมก็รู้จักบ้างเนาะ

เนี่ยนะ พี่ยังเห็นรถเมย์มาเดินเข้าไปดูพี่มาถึงตั้งนานแล้ว
นั่นคืออะไร ก็ใช่ไงคุณกิน คุณก็ ทำได้ กระดาษทิชชู่ อ๋อทิชชู่ติด ทำได้ไงจากที่ผิดกลายไปโดนด่า อีผีอีบ้า อีผีอีหนุ่มอีเลว สกปรกจริงๆเลยอะกินกันเลยแบบ กินให้มันแบบเออให้มันดีๆหน่อยเอาไปดูเรื่องนี้ดีกว่า

อะด่าไปอีอีอีอีช่างอ่าน จะด่าทำไมก็จะ
เขาจะอ่านนี่แล้วเรื่องของยาลิ้นฟ้า

เพราะว่าแรกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่
เขาไปก่อเหตุยิงถล่มเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง

หลังจากนั้นก็มีคนออกมาแฉนะครับว่า

สังคมเนี่ยโอ้โหตื่นตัวทันทีเลยว่า

คือเรื่องนี้เนี่ยนะทางจ่าพิชิตดราม่าแอคดิต
เขาได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้มาแล้วนะครับว่า

ท่านก็เปิดเผยนะครับหลังมีภาพปรากฏนะครับ

กรณีที่วัยรุ่นบางกลุ่มเนี่ยไปนิยมใช้ยาลิ้นฟ้า

พบตรเนี่ยมีความห่วงใยต่อเยาวชนนะครับ

พร้อมฝากไปถึงผู้ปกครองนะครับบอกว่า
หมั่นดูแลบุตรหลานในครอบครัว

ซึ่งตอนนี้นะครับก็พบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
นำไปเสพเพื่อให้เกิดอาการมืนเมา

ขอเตือนครับว่าเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมากนะครับ

เช่นหยุดหายใจหากเสพปริมาณมากนะฮะ
หรือว่าเสพรูปกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

อาจจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นได้สูงมาก
โดยผู้ที่ลักลอบจำหน่ายนะครับ

ถือว่ามีความผิดครับ
จะต้องถูกจับกลุ่มดำเนินคดีตามกฎหมาย

เพื่อบูรณาการครับสืบสวนเอาผิดกับสถานพยาบาล

ในทุกช่องทางที่มีการลักลอบ

ซึ่ง เยาวชนเองที่ไม่มีใบสั่งแพทย์เนี่ย

เนี่ยนะครับก็จะมีการถูกดำเนินคดีนะครับ

รวมไปถึงการขายยาโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งมีโทษทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับด้วย

คนช่วงที่แบบปากม่วงอะไรน่ะ

ไม่ใช่เมื่อก่อนเขาจะเอายาแก้ไอเนี่ยเหรอเธอ

ซึ่งแต่เมื่อก่อนทำไมเด็กปากม่วงกันอะไรอย่างนี้

แต่ทุกวันนี้มันพัฒนาเป็นยาลิ้นฟ้าเนี่ย

อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่เคยไม่เคยรู้จัก

บางคนใช้เหมือนก่อน
ไม่รู้ลองไปเช็คข้อมูลว่าเหมือนแบบเป็นยา

อันนี้คือเขาเขียนว่าชื่ออะไรนะ
ยาฟลูนิแครซิแพม

อันนี้คือหมอแหลปแพนด้าเอาอ่านสิอะมดดำอ่านสิ
คือเขาบอกยาตัวนี้ไม่ใช่เอามาเคี้ยวเล่น

มันคือยาโรฮิปนอล.

เป็นยาควบคุมต้องเป็นหมอที่จ่ายให้

ไม่ใช่ขายกันตามออนไลน์แบบนี้นะครับ
ยา ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เอามาเคี้ยวเล่น เห็นปะ
มันมีฤทธิ์บรรเทาอาการวิตกกังวล
สงบประสาทมดดำเหมาะมากนะฮะ

สูญเสียความทรงจำชั่วขณะคลายกล้ามเนื้อ

เขาจะเอามาใช้ในทางที่ผิดกับตัวเอง

เดินเซเมาแลบลิ้นอวดโชว์กันในโซเชียล
ช่วยกันสอดส่องดูแลบุตรหลานด้วยนะครับ
เคี้ยวยาลิ้นฟ้าหรือเปล่ามันอันตรายจริง

เขาก็ได้มีการออกมาโพสต์แล้ว

เอาจริงเนี่ยมันคือยาสลบหรือที่เมื่อก่อนเขาถามว่ายาเสียสาวอะ

ให้มันสลึมสลือมันมึนงงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเมื่อก่อนเขาบอกว่ามันมีฤทธิ์คล้ายกับย้อนกลับไปเมื่อก่อนที่แบบเขาบอกว่าไปตามโรงพยาบาล
แบบคนเอามาแปะแล้วเหมือนเป็นใบยาสั่งหรืออะไรอย่างนี้
เขาบอกไอ้ตัวนี้มันมีส่วนเพราะบางทีสลบไปมึนไม่รู้ตัวเองเลยด้วยซ้ำไปอะไร

ไม่เคยแต่รู้ว่าตัวนี้มันคือยาสลบเวลาที่เขาเข้าห้องผ่าตัดหรืออะไรเงี้ยทำ
ทำจมูกทำจมูกเขาจะใช้ตัวนี้ เวลาที่ทำศัลยกรรมหรืออะไรเงี้ยหมอ อ่า
สลึมสลือสลึมสลือไปก่อนให้มันสงบลง
บางคนเขาจะใช้เป็นแบบว่าวางยาใช่ไหมวางยาแต่บางคนถ้าสมมุติผ่าตัดเล็กอะเขาจะใช้ตัวนี้
ใช้กินเอาแต่ว่ากินทั่วไปไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ซึ่งขนาดเขาบอกว่าเวลาเราจะผ่าตัดเราต้องชั่งน้ำหนักหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพื่อดูว่าจะต้องใช้ปริมาณยาเท่าไหร่
บางคนผ่าตัดจมูกไปเสริมจมูกยังใช้แค่ครึ่งเม็ดเองนะ
เขาไม่ให้ใช้เยอะเพราะมันมีเอฟเฟคจริง
เอ้าอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปเรื่องของไข่ไก่แพงค่ะ
จริงจริงต้องบอกว่ากระทบกับแม่ค้านะคะเพราะว่าด้วยความที่แม่ค้าต้องแบกรับต้นทุนเรื่องของค่าอาหารสัตว์นะคะ
เลี้ยงไก่เขาก็เลยประสบปัญหาขาดทุน
รายนี้ต้องบอกว่ามีการหยุดเลี้ยงไข่ไก่ออกไปเลยก็เลยทำให้กลายเป็นว่าไก่ไข่เนี่ยไม่มี
ไข่ที่ออกสู่ตลาดมันก็เลยกลายเป็นว่ามันน้อยลงค่ะ
ส่วนทางกับราคาต้นทุนในการเลี้ยงที่มันปรับขยับให้มันสูงอย่างต่อเนื่อง
ก็ส่งผลกระทบต่อแม่ค้าเพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยเคยซื้อยกแผง
ตอนนี้บางคนนำซื้อยกแผงไม่ไหวก็เหลือครั้งละแบบสิบฟองอย่างนี้ค่ะ
คือราคาปลีกตอนนี้เริ่มต้นที่ฟองละสองบาทแปดสิบสตางค์ถึงสี่บาทห้าสิบสตางค์
ถ้าเป็นไข่ไก่คละหน้าฟาร์มนะคะเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่นะ
วันนี้ก็มีการบวกเพิ่มอีกสิบบาทต่อฟอง
สตางค์ค่ะโทษทีค่ะสิบสตางค์ต่อฟองนะคะก็คือขึ้นมาอยู่ที่สามบาทหกสิบอันนี้คือคละหน้าฟาร์ม
พอเวลามันออกมาสู่ตลาดขายปลีกปุ๊บตอนนี้ก็อย่างที่บอกค่ะสองบาทแปดสิบสตางค์ถึงสี่บาทห้าสิบสตางค์กันเลยทีเดียว
คนอะใช่ สี่บาทห้าสิบอันนี้คือแบบออกมาขายหน้าตลาดแล้วนะคะ สี่บาทห้าสิบ แต่ก็ลองไปดูจริง
ขายห้าบาทเกือบหกบาทนะแล้วคุณคิดดูว่าตอนนี้ไข่เจียวอะ ฟองหนึ่งยี่สิบบาทกินไม่ได้แล้วนะ
ทำไมอะมันไม่อร่อยเหรอ ไม่ใช่อีหนุ่มก็ไข่มันหกบาทแล้วไข่เจียว
คุณมาบอกไข่เจียวไปยี่สิบบาทกินไม่ได้แล้วนะหมายถึงว่า ไม่ได้ ซื้อไม่ได้แล้วนะ
ก็หมายถึงซื้อกันไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าไข่สองฟองก็สิบสองบาทน้ำมันอีกล่ะ ไม่ใช่เขาก็ซื้อไม่ได้ไม่ได้แล้ว แต่ยังกินได้อยู่ กินได้ อืม ไข่เจียวยี่สิบบาทเราซื้อไม่ได้แล้ว

ไข่ไข่

เอาแล้วจะซูมทำไม ดูรถเมย์นู่น

เหรอ อุ้ย เดี๋ยวต้องรอให้ช่างแต่งแน่ ว้าย โอ้ย แม่เราจังหวะสองอีก
อยากจะให้มีกล้องสอดจากฝั่งนั้นเข้ามาแล้วเห็นว่าแม่พูดอะไร

เนี่ยไปกินอะไรมูมามาแล้วก็ไม่เช็ดแล้วมันก็ขึ้นผดผื่น
ที่ปากอะจริงเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นตุ่มหนองขึ้นมา

วันหนึ่งถ้าฉันแฉเธอเนี่ยนะเธอเลวนะ
เธอไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่สังคมรู้จักนะเธอ ไอ้อีหนุ่มมึงแหวงแม้กระทั่ง อุ้ย

ลอกเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งนะวันหนึ่งก่อนนะหนุ่ม
ทำไม ก็แค่หนังมันออกคุณก็ดึงมันออกหน่อยสิ ปฏิบัติปฏิบัติจนกระจกเลือดอ
อกเลยอีผี อีบ้า เดี๋ยวเลือดออก เดี๋ยวค่อยดึงเดี๋ยวค่อยดึงเดี๋ยวให้
พี่มดดึง มาไปฉีด ไปฉีดมาอ๋อ ฉีดตรงคาง เอ้าอีนี่คางที่ ฉีดทำไม

คอตันอย่างนี้ โอ้

เอาพูดเรื่องไข่ไข่ยังไม่จบนะคุณผู้ชม

ทีนี้เนี่ยพอไข่ไก่มันราคาสูงขึ้น

พ่อค้าตลาดนัดคลองถม
แต่สงสัยมันจะเป็นไข่เป็ดปลอมเพราะว่ามันมีอะไรผิดสังเกตหลายอย่าง
ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหน่อยว่ามันจริงหรือเปล่า
ต่อมาผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปเพื่อจะไปตรวจสอบพบไข่เป็ดจำนวนสามสิบฟอง
ที่เขาสงสัยค่ะเพราะว่าไข่เป็ดมันฟองใหญ่มาก
แล้วก็แบบว่าผิวเปลือกไข่เนี่ยมันมีหนามีบางสลับกันแล้วก็มีรอยเจาะก้นไข่
แล้วก็เอากาวมาติดเอาไว้เหมือนเจาะเอาอะไรเข้าไปในเนื้อไข่เป็ดนะคะ
พอกระทอกไข่ออกมาปรากฏว่าไข่ขาวเนี่ยมันมีเนื้อเป็นวุ้นแล้วก็เหนียวเหมือนผสมแป้ง
และที่สังเกตได้ชัดเลยก็คือว่าปกติไข่แดงของไข่เป็ดเนี่ยจะสีแดงเข้มนะคะ

แล้วก็พอเอาไปทอดปรากฏว่าเนื้อไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
ซึ่งตนเองเขาบอกว่าเขาซื้อแผง๓๐ฟองขาย๑๒๐บาท

แต่พอกระเทาะไข่ออกมาปรากฏว่ามันผิดสังเกต

กลายเป็นแบบว่าเนื้อเดียวกันเลยอะค่ะ
ทีนี้พอเอาช้อนกวนดูเหมือนว่ามันผสมแป้ง

จากนั้นเขาก็เลยหยิบไข่เป็ดออกมาสังเกตดู
มันก็ผิดปกติอะค่ะอย่างที่เห็นว่าก็คือบริเวณก้นไข่เนี่ย
เปลือกไข่สีบางกว่าแล้วก็มีคล้ายกับรอยเจาะรู
ไข่บางลูกเนี่ยค่ะก็มีแบบเอาสีเมจิกมาอุดเอาไว้ด้วยนะ
เขาบอกอย่างนั้นนึกในใจเอ๊ะมันไม่ใช่ไข่เป็ดหรือเปล่า
จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยไม่กล้ากินเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ปรักปำว่ามันเป็นไข่ปลอมหรือเปล่า
แต่หากเป็นไข่ปลอมจริงอันนี้ก็เตือนชาวบ้านเอาไว้

เขาบอกว่าช่วงนี้ไข่มันแพงไงเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีการปลอมหรือเปล่า
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่มาช่วยกันตรวจสอบหน่อยว่า
มันเป็นไข่เป็ดจริงหรือว่าปลอม
หากเป็นไข่ปลอมจะได้เตือนชาวบ้านต่อไป
แต่มันรวมกันนี่เขาฉีดวุ้นเข้าไปหรือเปล่าพี่

ถ้าสมมุติทำไข่ปลอมมันคุ้มเหรอ อืม

วุ้นอย่างนี้เนอะเพราะมันรวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน
ในโซเชียลเขาบอกว่ามันเป็นไข่เป็ดทุ่งแช่น้ำนานครับ

คืออะไรไข่เป็ดทุ่งแช่น้ำนาน
สงสารคุณมดดำจังเลยค่ะ

กลับไปที่สงสารคุณมดดำ

นักเรียนวัยสิบเจ็ดช่วยจับงูยาวเกือบสองเมตร

มดดำเนี่ยท่าทางจะชอบมากเลยเนี่ยจงอ่านสิ
มันเกิดขึ้นที่ประจินบุรีครับเออ
ทำไมก็ไม่คิดตัวเองเพิ่งอ่านหัวข้อ ก่อนว่าทำไมก็จับงูไงอีนี่ คือ น้องเขาเป็น เด็กม ห้า นะที่โรงเรียนประจันตประจันตราช ประจันต ราชดร บำรุง ประจันตราชบำรุง เอาก็เอาอ่านน้องไอ้ทำไมคือยังไงอ่านที่เราแล้วกัน แล้วไงเอาอ่านสิยังเป็นเด็ก นักเรียนอยู่เลย อืม เอาเอาเอาให้มันแน่สักอย่าง ขออีกทีสิ

ซึ่งน้องเขามีจิตอาสานี่แหละ ถูกเขากำลังแต่งตัวไปเรียนหนังสือ เป็นจิตอาสา
เมื่อได้รับแจ้งก็ไปเดินดูว่าเอ๊ะงูอยู่ไหนอะไรยังไงเนาะ
บ้านที่เขาเกิดเหตุก็มีคนบอกว่าเฮ้ยมีคนเจองูนะตัวใหญ่
ไปกับเพื่อนคนหนึ่งเมื่อไปถึงทราบว่างูอยู่ใต้โต๊ะ
โอ้โห ดูดิ งูอะไรเนี่ย งู งูเนี่ย
อยู่ใต้โต๊ะที่วางถ้วยชามในครัว จึงทำการลื้อของในครัว
เป็นงูสิงอืมอันนี้คืองูสิง หมายถึงมันสิงอยู่ในบ้านใช่ไหม
เธอถามหมวยนะงูสิงมันสิงอยู่ในร่างหรืออะไรอย่างนี้

มันเป็นคำถามดีกลางวันมึงไม่ตื่นเต้น
งูตัวยาวงูกินคนงู

ระยำตำบอลเนี่ยไม่เห็นจะตื่นเต้นตกเย็น

กลางวันก็เห็นมีนะไม่ใช่ไม่มีนะข่าวงูมีนะ
เปิดมาช่วงกลางรายการมีข่าวงู

อ่านเขาก็ยังดึงหางยังไม่ทันจะถึงจบแล้วจับเลย
แค่ถามนิดเดียวว่ามันคืองูสิงที่อยู่ในบ้านอย่างงูสิงบ้านไหม

คำถามของพิธีกรยอดเยี่ยมก็จำเอาไว้แล้วกันมันเป็นอย่างนี้ อืม อืม

เขาเอาไปปล่อยสิอีนี่เขาจับได้เขาไปทำอะไรเขาแบบนั่งกินมั้งอีบ้า
ไม่ใช่หมายถึงว่าวิธีการจับเขาจับได้ยังไง ถามได้ยังไง

หางเนี่ยมันจะลายลายอ่า

มันยาวอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร

น้องไอซ์เข้าไปจับงู ด้วยมือเปล่า นั่นไงเออ

ไง มาถามมาถามถามทำไม

แล้วก็ดึงออกมานอกบริเวณห้องครัว

เขาเนี่ยเคยผ่านการอบรมวิธีการจับงู

จึงสามารถจับงูเนี่ยใส่กระสอบสุยกระสอบปุ๋ยได้ด้วยตัวเอง
ใช้เวลาห้านาทีเองเนาะ

ค่ะ หนูเป็นสมาชิกของทีมภารกิจนี้คือชีวิตค่ะ อ๋อ
ก็คือเรามีชำนาญการในการจับงูอยู่แล้ว
เมื่อเช้าก็เลยสวมบทเลย เมื่อต้นเราเรามองออกเลยว่าเป็นงูอะไรครับ ใช่
เบื้องต้นมองออกแล้วค่ะว่าเป็นงูสิงค่ะเพราะว่าพี่เขาส่งภาพมาให้ดูก่อน
แล้วงูสิงนี่มันมีอันตรายต่อเราไหม อ่างูสิงนะคะ เป็นงูที่ไม่มีพิษค่ะ
แต่ว่าน้องเขาติดพรบค่ะ อ๋อเป็นพรบเป็นสัตว์สงวนถูกไหมครับ ใช่ค่ะ
ก็ขอเตือนนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ
งูอาจจะเข้าบ้านได้บ่อยขึ้นก็ถ้าพบงูเข้าบ้านก็ควรแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการดีกว่าค่ะเพราะว่างูบางชนิดเราไม่เคยเห็นเราไม่เคยสัมผัสเราอาจจะไม่รู้ว่าเขามีพิษหรือไม่มีพิษค่ะ อายุยังน้อยเลยอะอายุสิบเจ็ดอะ จริงคือน้องเขา
บอกว่าตัวนี้เป็นงูเป็นสัตว์สงวนตัวนี้เป็นงูค่อนข้าง
จะหายากงูสิงหางลายเนี่ย ฮะ เขากินกันไงแม่ เขากิน
อ๋อเหรอใช่
กินกันทางเหนืออย่างเงี้เขากินงูสิงแม่อ๋อเหรอ
ตัวยาวนะร้อยแปดแต่ลาย

แล้ว แน็กมาจับคืนไป อ้าวไป เนาะ หนุ่มเชิญค่ะหยุดหยุดเล่นโทรศัพท์
ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะ
คุณหยุดแต่เล่นนะอย่าจับนะ ตบเลยนะ ฉันดูข่าว
ฉันดูข้อมูลว่าเป็นยังไงคุณนี่มันโกหกแล้วคุณจะไปถือศีลกินเจ
ไว้แล้วก็เมื่อกี้กดโทรศัพท์ นี่วันหลังจะมีการยึดโทรศัพท์ก่อนเข้าสตูไหมเนี่ย เมื่อกี้ไอ้เมย์อ่านอยู่ไข่ไก่แพง
ประเทศไทยที่สามารถรับโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ได้เนี่ย
ไม่หรอกเป็นรายการที่พิธีกรจะพูดจะด่าอะไรก็ได้

โอ้อีหนุ่มตบปากอ่านค่ะ

เดี๋ยวเรากลับมากันต่อค่ะ

คุณแม่มือใหม่สังเกตลูกให้ดีหลังคลอดนะครับ
เหตุโรงพยาบาลทำเด็กสลับตัวนะครับ

สังเกตลูกน้อยให้ดีหลังคลอด
เอาประสบการณ์จริงที่เคยเจอมาบ่อยเนี่ยนะฮะ

เกิดขึ้นเมื่อหกปีที่ผ่านมานะครับ

ก่อนพยาบาลเนี่ยจะนำเด็กน้อยไปดูแล

พยาบาลก็เข็นเปรย์เด็กมาให้คุณแม่เนี่ย
แต่ผู้โพสต์ก็เอกใจบอกว่า

วันนี้ที่เห็นลูกเนี่ยเหมือนหน้าเปลี่ยนไป

พิสูจน์ด้วยการถอดผ้านะครับ
ก็พบว่า มีปาน
แล้วก็ปอกแขนปอกขาของเด็ก
ก็ไม่ใช่ชื่อของเจ้าของคลิปด้วย อืม
ทำให้ครอบครัวเนี่ยต้องออกไปตามหาลูกเองเลย
นะฮะเพราะเหมือนลูกหายไปเนี่ยครับ

เนื่องจากมีเด็กที่คลอดจำนวนมาก

โดยเจตนาที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ

ให้คุณแม่สังเกตลูกให้ดี

จำรายละเอียดให้มากที่สุดเลยว่าลูกเราเนี่ยมีจุดบกตรงไหนว่ามีมี ปานตรงไหนมีปานแดงปานดำมีอะไรตรงไหนอะไรยังไง ปานตรงไหน

เพียงจะฝากคุณหมอตักเตือนเจ้าหน้าที่

เรื่องนี้มันมีผลกับชีวิตของครอบครัวทันที ใช่ มากมาก
เมื่อก่อนมันมีแต่ในละครแต่เขาบอกชีวิตจริงมันมีแล้ว

สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ วันนี้ก็จะเป็น
วันที่ สิบสอง สิงหานะคะ ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อ หก ปี
ที่แล้วค่ะ เราคลอดน้องวันที่ สิบสอง สิงหา ซึ่งคุณหมอ
ให้เลือกวันได้เพราะมันเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ทีนี้
เราก็เลยเลือกเลยหมอให้เลือกตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเป็น
ต้นไป เราก็เลยเลือกวันที่ สิบสอง ค่ะ ซึ่งเอกชนวันที่
สิบสองจะเป็นวันที่ คุณแม่หลายๆท่านนะคะเลือกวันที่
สิบสอง เยอะมากวันนั้นรู้สึกจำได้ว่าจะประมาณสิบกว่า
คนนะคะที่คลอด อะวันที่หนึ่งผ่านไปเราก็คลอดน้อง
เรียบร้อยผ่านไปด้วยดีนะคะ คุณแม่ก็เห็นหน้าน้อง
อะไรน้องปกติเลย เท้าความก่อนค่ะโรงพยาบาลเอกชนนะคะ
เขาจะนำน้องไปดูแลให้ ก็จะมีเวลาที่นำน้องมา
ให้เราอะเป็นเวลา คือช่วงเช้ากับช่วงเย็น อ่า
วันที่สอง คุณพยาบาลก็ เข็นเปมา ค่ะจะมาตอบ
คอมเมนต์นี้นะคะ ก็คือคุณแม่เจอน้องได้ยังไงใช่ไหม
หรือเปล่านะคะ ก็คือจากที่สอบถามพยาบาลเนาะ เขาแจ้ง
ว่าแม่แม่อีกฝั่งหนึ่งที่ลูกของเราไปอยู่ในเปรย์เขาอะค่ะ
ยังไม่ได้ดูน้องเลยเพราะว่าเห็นพยาบาลบอกว่า
น้องเขาคลอดน้องคนที่สองซึ่งมีลูกคนที่สอง
แต่เรามีลูกคนแรก ก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็คือพอหลังจากที่รู้แล้วว่าน้อง ผิดผิดตัวเนาะ
เราก็รีบให้ทางญาติญาตินะคะ
อย่างเงี้ยซึ่งตอบอีกคำถามหนึ่งนะคะ
ทุกคนจะบอกว่าเอาแม่ทิ้งน้องคนนี้ไว้เหรอ
ไม่ใช่นะคะคือแม่ก็อยู่กับน้องคนนี้แหละค่ะ

เพราะว่าแม่ บอกนิดนึงนะคะ
แม่ผ่าคลอดแบบบล็อกหลัง
คลอดที่คุณหมอเอามาให้ดูตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วค่ะ

เขาก็สังเกต อันนี้เขาสังเกตเพราะปกติเนี่ยพอพอเวลาคลอดปุ๊บก็จะให้คุณพ่อไปดู
แล้วเขาจะมีปอกแขนกับปอกขาใส่ชื่อถูกไหมคะว่าเช็คว่า
ก็ต้องดูแลดีนะตอนคลอดต้องมองดี

บางทีอาจจะแบบดูหน้าบางทีมันไม่ได้เห็นชัดเจนแล้วบางคนเขาอาจจะไม่ได้สังเกต

เด็กก็ละคลอดไม่คล้ายกันหมด
แล้วทีนี้พอไปอยู่ในห้องคลอดบางทีอีกวันนึง
พยาบาลพามาให้นมมาให้คุณแม่ป้อนนมบางทีบางคนอาจจะไม่ได้สังเกต
แต่คนนี้เขาแบบเขาคงสังเกตเลยว่าเอ๊ะทำไมลูกเขาไม่เหมือนเดิมเนอะ
แล้วพอเช็คชื่อปุ๊บอ้าวชื่อไม่ใช่นี่ก็ต้องไปตามห้องอื่นอีก

ทางฝั่งคนที่ได้รับเด็กลูกของเขาไปเนี่ยก็ไม่รู้ด้วย

ดีที่ไม่ได้แบบว่าออกจากโรงพยาบาลมาแล้วแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตแล้วอย่างเงี้โอ้โห
แต่ของพี่เนี่ยตอนที่มายูคลอดพี่ถ่ายรูปเลย

ใช่คือถ่ายรูปเลยถ่ายรูปไว้เลยออกมาก็ถ่ายถ่ายถ่ายไว้อย่างเงี้ย
เออก็จะเป็นแบบแดงตัวแดงอะไรอย่างเงี้ย
เออก็นั่งอยู่ในตู้อบก็หน้าเหี่ยวอย่างเงี้ย

บางคนบอกว่าคุณผู้ชมบางคนบอกว่าให้ดูใบหูให้จดจำใบหู
แต่ละคนก็คือหูลักษณะหูก็คงไม่เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันนะคะนี่คุณผู้ชมแนะนำอย่างนี้
คุณบอกว่าแม่มดดำไม่สลับแน่นอนเพราะหน้าเหมือนคุณพ่อมาก

คนทำให้สลับแน่นอนเพราะหน้าของคุณ

ฉันถามพ่อจดทะเบียนรับฉันเป็นลูกหรือยังก่อน

รักสิเขารักมดดำจะตายพ่ออะ

ฉันถามนิดหน่อยหน่อยไม่ต้องแว้งต่อเนาะ ก็จริงๆอะมดดำอะชอบไปทำให้เขา
เสียอกเสียใจอุ้ยอ้าวกูช่วยอีกแล้วเหรอ ก็จริงจริงอะข่าวอยู่ดีกูช่วยอีกแล้ว
ทำให้พ่อเสียอกเสียใจอีกแล้ว เอาหนุ่ม เออ นี่นี่นี่นี่ผมจะให้ดู
ตอนมายูนี่ เก็บเลย เนี่ยดูลูกผมดิ เนี่ย อุ้ยพี่เก็บภาพไว้อยู่
อืม เนี่ย ไม่เหมือน หน้าเหมือน เหมือนอีทีอะ จริงๆ เหมือนมายูเลยเนาะ ว้าย
ใช่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะค่อยค่อยฟูขึ้นเรื่อยเรื่อย เนี่ยนางก็ เนี่ย
แล้วดูนางเป็นอย่างเงี้ยแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยดูหน้าอย่างเงี้ย โอ้หน้าเหมือนหนุ่ม
เนี่ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือตอนคลอดวันแรกเลย
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แต่ก็หน้าก็เหมือนเด็กกันหมดเนอะเด็กก็หน้าเหมือนกัน
เด็กหน้าเหมือนกันหมดอะ อุ้ยกำลังจะมีน้องอะเนาะ คล้ายเนอะ
เดี๋ยวหนูต้องไปเปิดดูต้องแบบรีบไปดูเลยพอเจออย่างนี้
มีแต่คนทายเข้ามาเต็มเลยว่าเป็นน้องผู้หญิงน้องผู้ชาย
ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว เดี๋ยวบอกค่ะ เขายังไม่ให้บอกตอนนี้กี่เดือนแล้วน้อง
ห้าแล้ว ยี่สิบเอ็ดวีคแล้ว โอ้ห้าเดือนแล้วโอ้อีกสามเดือนคลอดแล้วเหรอ
แป๊บเดียวเองอะประมาณกลางธันวาค่ะ แต่พวกเธอนี่ท้องกันไม่ไม่
นางฉันเห็นนางแต่งตัวไม่เห็นจะรู้รู้ว่าท้องไม่รู้เลยว่า
ท้อของพี่ไอซ์ เหมือนกันเมย์ก็เป็น ไม่แต่ของพี่เมย์ออกกว่า

ใกล้เคียงกันโอ้หลายคนหลายคน

เขาก็ลงคลิปอยู่เดี๋ยวเล่ามาให้ฟังนะคะ

ตายแล้วนี่กี่ปีแล้ว

เดี๋ยวฉันจะไปนะเนี่ย เหรอตอนนั้น
ตอนนั้นท่านยังยังยังนอนยังแบบอาภาษณ์อยู่ที่โรงพยาบาล
ก่อนท่านจะมรณภาพ ให้ดูนิดนึง
พอดีเนี่ย ดูดิ อุ้ยหนุ่มเธอยังมีอยู่รูปฉันไม่มี
เราก็ไม่รู้ ที่ผมถืออยู่เนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็นเป็นกระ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
กินกาแฟตอนแก่เนี่ย เมื่อก่อนนางไม่กินนางกินแต่อีพวกโอนไอ้โกโก้อะไรอย่างเงี้ย
นึกออกป่ะ แต่เดี๋ยวนี้นางกินกาแฟเหมือนเด็กเพิ่งกินกาแฟก็จะดีดไง ใช่
อะไรนะแชมปงแชมเปญอะไรก็ไม่กินเป็นไม่ เพิ่งดัดจริตตอนแก่
เดี๋ยวนี้พอเริ่มเป็นแล้ว เป็นหมดแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นไฮโซไงเธอเป็นพิธีกรชั้นนำ

เหมือนอย่างนั้นแต่มาดีดตอนแก่ไง
คึกคืนคึกคืน ไปดูสถานการณ์น้ำกันค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยต้องบอกว่าน้ำมากกันเลยทีเดียวนะคะ เชิญครับ
ไปดูจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะต้องบอกว่าหลังจากเขื่อนเจ้าพระยา
มีการระบายน้ำลงท้ายเขื่อนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาที

ก็ส่งผลให้แม่น้ำเจ้าพญาสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ทำให้พื้นที่รุ่มต่ำในห้าอำเภอก็จะมีอำเภอเสนานะคะ
อำเภอบางบานอำเภอผักไห่อำเภอบางปะอินอำเภอบางปะหัน
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมตลิ่งเนี่ยถูกน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมในหลายชุมชนเลยค่ะ
ทางด้านคุณบัญชาปั้นดีอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่นะคะ
อยู่ที่ตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบานเนี่ยก็มีการเร่งต่อนั่งร้าน
เพราะว่าต้องมีการเตรียมยกของหนีน้ำขึ้นที่สูงอะค่ะก่อนที่จะเปิดเผยบอกว่าปีนี้เนี่ยเห็นน้ำขึ้นมาเรื่อยเลย
มาจอดถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ยค่ะก็เลยต้องมีการเร่งทำนั่งร้านเพื่อจะเก็บของเก็บเรือเก็บไม้
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยน้ำมาเร็วแล้วก็ท่วมสูง ข้าวของเขาเสียหายหมดเลยนะคะ ก็ใช่ไง
ปีนี้ก็เลยมีการเตรียมเตรียมตัวไว้ตั้งต้นเลยน้ำถึงระดับไหนก็นำเรือลำนั้นเนี่ยลงออกมาใช้
น้ำลงระดับไหนก็นำเรือมาเก็บเขาบอกอย่างเงี้ยเพราะว่าน้ำหนักของเรือเนี่ยก็ไม่ใช่เบา
จะยกคนเดียวก็ลำบากนะคะ ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้โหพายุฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็หนักด้วยในหลายพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นอันนี้
แล้วก็ตกต่อเนื่องกันหลายชั่วโมงอะค่ะทำให้มีปริมาณน้ำฝนสะสมจำนวนมาก
อันนี้น้ำท่วมถนนมิตรภาพสายขอนแก่นนครราชศรีมาค่ะ
ก็น้ำท่วมสูงกว่าจุดอื่นประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร
สอบถามคนขับรถทัวร์โดยสาร
รถเขาดับอยู่กลางถนนมิตรภาพเลยค่ะ
เพราะว่าถูกน้ำท่วมเข้าท่อไอเสียรถ
ทราบบอกว่าออกจากขอนแก่นมาตามถนนมิตรภาพ

ปรากฏว่าฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ข้างทางก็พบว่าน้ำท่วมสูงหนึ่งช่องการจราจร
ขับมาได้สักพักระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นเรื่อยเลย

รู้ตัวอีกประมาณช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
พอมาถึงจุดนี้อ้าวน้ำเข้าท่อไอเสียรถดับ
ก็เลยมีการประสานไปยังบริษัทให้นำรถมาเปลี่ยน
เพื่อที่จะรับผู้โดยสารไปยังจุดหมายปลายทาง

ตอนนี้ก็มีการสั่งการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ให้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนในจุดที่มีน้ำท่วมสูง

ขอนแก่นแล้วเดี๋ยวมันจะเข้ามาที่โคราช

แล้วก็อุบลราชธานีต้องบอกว่าน้ำโขงสูงขึ้นแล้ว
ก็บอกว่าตั้งแต่เมื่อวานว่าเขาบอกน้ำโขงสูงเป็นประวัติการ
อันนี้คือจีนยังไม่ได้พร่องน้ำนะ
อันนี้ตกจากที่สูงขึ้นจากฝนอย่างเดียวเลยนะ

บอกว่าชาวบ้านริมโขงตอนนี้ก็ต้อง ต้องระมัดระวังเหมือนกัน
ตอนนี้เตรียมตัวกันเลยอะค่ะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่ง
บรรยากาศของคุณบัวขาว

โอ้โหโกตะนี่คนกรี๊ดมากเลย

โคตะมิวระเนี่ยก่อนจะขึ้นสังเวียนเนี่ย
ไม่รู้จะขำหรือสงสารบัวขาวดีเพราะอะไรรู้ไหม

ไม่แต่พรุ่งนี้วันที่สิบเก้าเขาชกกันไหมว่าไหวไหมล่ะ

ศมีแขเท่านั้นเธอหัวขาว

เพิ่งยี่สิบบัวขาวนี่เกินเท่าไหร่จะสี่สิบแล้ว ก็ใช่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคละด้วยอายุของเด็กอะ ใช่ค่ะ โอ้โหแต่มันก็ยังแข็งแรงนะ
ยังไงเด็กเด็กเด็กอายุน้อยเขาเขาได้เปรียบ อึดกว่าแต่เขาบอกว่า น่าจะอึดกว่า
คุณบัวขาวเองเนี่ยกำลังวังชาเนี่ยโอ้โห โอ้โห จริงมันน่ากลัวจริงผมเห็นมันต่อย
รัศมีแขให้เธอไปต่อยกับรัศมีแขเธอเอามา

เสาบ้านอย่างเงี้นะแล้วมันก็เอาเอาผ้าหรือรูปพันเสาบ้านไว้อะ
แล้วก็เป็นเสาเป็นเสาบ้านนะแล้วก็ข้างบนเป็นบ้านอะ
มันเสาอย่างเงี้ยแล้วเป็นบ้านอย่างเงี้ยเสาอย่างเงี้ย มันต่อยมันต่อยต่อยมันต่อย บ้านมันสั่น ใช่ ไม่

ต้องดูเนื่องจากเด็กเนี่ยอาจจะตัวเล็กกว่าเพลียวกว่าหรือเปล่า
แต่บัวขาวด้วยความเขาบอกว่ามันแข็งแกร่งกว่า
ก็ต้องมาวัดกันดูว่าใครจะแข็งแกร่งกว่าใคร

ตอนเขาไปต่อยญี่ปุ่นบางคนโดนหมัดแล้วสลบเลยแม่
คนนี้เด็กตัวนิดเดียวนะเธอเด็กตัวลีนนะ
จริงโดยโคตะมิอุระเนี่ยจากญี่ปุ่นจะดวนกำปั้น
แต่ตอนนี้สาวสงสารสงสารโคตะมากกว่า

ไม่อยากให้บัวขาวต่อยเขาอยากให้เขาต่อยบัวขาว

กลัวเด็กฉันกลัวโคตะโดนต่อยแล้วเป็นยังไงก็ไม่รู้อะ

ทำใจไว้แล้วล่ะว่าต้องเจอ นกชกญี่ปุ่นลอย
ช่วงญี่ปุ่นหล่อจริงคุณผู้ชมหล่อจริง

นางก็เลยออกอาการน้อยใจแฟนนิดหน่อยเหมือนกัน

ดังในโลกออนไลน์นี่ดูสินี่ดูสิ อะน้ำลุกกล้องพี่หนุ่ม

เดี๋ยวสิบเก้าสิงหารู้กันนี่ต่อยสิบเก้าสิงหานะ

นี่อันนี้ดูอันนี้บัวขาวเหรอคะ

ฉีดหน้า หน้า อันนี้

ฉันต้องไปฝึกฉีดโบอันนี้วันศุกร์ที่สองกันยาปี
ห้าสี่ โอ้โหสิบปีอีบ้าเขาเก็บ
พี่หนุ่มรูปในเครื่องพี่มีกี่มีกี่หมื่นรูป

ลบทำไมมันเก็บไว้เป็นแบบเขาเรียกอะไร

มันอย่างนี้คือมันเราจะจำได้หมดเลยว่าปีนั้นเราทำอะไรเราอะไรอย่างนี้
แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดคุณเป็นอัลไซเมอร์

ว่าเออชีวิตเราแบบเคยมีอะไรมีอะไรอย่างนี้

แต่มันเป็นการเตือนมันเป็นการเตือนตัวเองว่า
ในช่วงชีวิตของเราในช่วงไหนเวลาไหนเนี่ย

ไม่ใช่ เราจะได้รู้ไง

ข้อมูลของผมตั้งแต่ตอนที่แบบ
โอ้โหโบร่ำโบราณผมเก็บเก็บเก็บ

กาซีนเธอเก็บไหมเก็บแล้วปวกไม่กิน

เดี๋ยวนึกว่าเก็บที่ตัวเองไปลง

มดเมื่อก่อนพี่อะเก็บแมกกาซีนที่พี่ถ่ายแบบอะ

พักเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
มันปิดได้จริงเหรอเธอ?

นุ่นก็ใช้ผมก็ใช้แล้วแม่งโคตรดีมดดำพี่บอกเลยแม่งโคตรดี

คือสระไม่แบบคือมันติดนะลองล้างก็ออกเลย
ติดตามพวกแบบแก้มตบมือตามอะไรอย่างเงี้ยหลังๆก็ออกแล้ว
เพราะทุกวันนี้คนเราผมอายุสี่สิบแล้วผมมันขาวเด้ว

เมื่อก่อนรู้สึกเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าร้านนะผมกลายเป็นแบบว่าทุกวัน

อุ้ยถ้าเธอขายใหญ่ ไม่น่าเปิดทางให้เธอเลย ขายใหญ่เลยอะ
ภิกษุนีสุทัศนา
ไม่ทันแล้วเขาจะเอาอะไรนะ
พิสุนีสุทัศนา หรือหมอปลายเนี่ยเขาก็บวช พิสุนีไป
แล้วก็เดินทางไปปฏิบัติธรรมที่ศรีลังกา

เขากลับมาเพื่อพาเจ้าอาวาสวัดอะ
มาซื้อข้าวของเครื่องใช้เนื่องจากว่าที่นู่นอะ

ศรีลังกาก็เลยแบบไม่มีเครื่องเข้าของเครื่องใช้เลย
วันนี้กลับมาปุ๊บเขาก็เปิดใจ
ว่าออกมาเตือนถึงเหตุการณ์ครึ่งปีหลังเนี่ย

บอกว่ายังมีการเรื่องตื่นเต้นในการเสียชีวิต
โดยเฉพาะการที่คิดว่าใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้แล้ว
เป็นคนอายุปานกลางอายุไม่เกินสี่สิบปี

นะเขาว่าอย่างนั้นจะมีมีโอกาสได้รับข่าวไม่ดี
จากดาราที่แบบอายุไม่เกินสี่สิบอะค่ะ
อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าเสียชีวิตกระทันหัน

แต่ดาราแต่งงานหลายคู่นี้เรารู้อยู่แล้ว
ดาราเลิกช็อกวงการ มันก็มีตลอดอยู่แล้วไหม
ปีมันก็ต้องมีคนเลิกเลิกรักตลอดเวลาอยู่แล้ว อืม
อีกหลายคู่ไงแม่ไงว่าคู่รักดาราเลิกช็อกวงการอีก
เขาก็บอกว่าพูดถึงคนที่อายุเยอะ

มีปัญหาเงินมีปัญหาหนี้สินใช้เงินเกินตัว
เป็นปัญหาซึมเศร้าแก้ปัญหาไม่ได้ก็เลยคิดสั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้กำลังใจกันเยอะนะ
คู่รักก็จะมีแค่คนแต่งงานแล้วก็มีคนเลิก

ไปดูนี้ค่ะเรียกว่าคนนี้ฝีไม้ลายมือยังไม่ตกเลยนะคะ
สำหรับคุณนุ่นวรนุษย์ก็มีการงัดวิชานาตสินขึ้นมารำถวายองค์พระพิคเนธค่ะ
ก็บอกเพื่อเป็นความสริมงคลด้วยนะคะ
ระบุข้อความบอกว่าภารตะนาตยำถวายบูชาศักระองค์ปฐมพระพิคเนสวน
ขอความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดกับข้าพเจ้าผู้จัดนักแสดงและทีมงานทุกคน

ขอส่งบุญนี้ไปถึงกรยานมิตรทุกคนด้วยเรียกว่าไม่เสียชื่อเด็กนาฏศิลป์เลยจริง
คุณนายนุ่นเนอะต่อให้รวยยังไงได้สามีรวยยังไงทำแบบทำงานเหมือนแบบว่า ไม่ออกมาทำงานอะ
ชีวิตนางอะดูสิแล้วแบบว่านุ่นวรนุชยี่สิบปีก็อยู่อย่างนั้นเนาะ

รู้จักกับนางมานานนิสัยนางไม่เคยเปลี่ยนเลยอะ
เข็มซ่อนปลายนะ เนาะ
พรุ่งนี้ก่อนครบทรงชาติเรากลับมาเจอกันนะฮะ
โมงสี่สิบห้าไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา